เพราะมันอยู่ใกล้มากใครที่อยู่กรุงเทพ
โอ้โหรับรองว่าคุณเดินทางไม่ไกล
แล้วยิ่งถ้าใครอยู่ที่จังหวัดนี้

นครปฐมใกล้มาก

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปตลอดกินกันร้านนี้
ขายมานานแล้วนะประมาณสักแปดสิบหกปี
โอ้โหขายมานานยังไม่หมดอีกเหรอ
ไม่ใช่ขายแบบว่าให้ได้หมดภายในไม่กี่วัน

ไปติดตามกันเลยกับร้านร้านนี้ในช่วงของตลอดกิน
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ตลอดกินวันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมนะจ๊ะ
มาพร้อมกับรถคันนี้ของผมนะครับ
All New Isuzu D-Max Highlander รถเก๋ดีไซน์เท่
ลดอุณหภูมิในห้องโดยสารของคุณตลอดการเดินทางบนท้องถนนเลยทีเดียวล่ะครับ
และเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับมีชื่อว่าร้านตั้งฮะเสง
ตั้งอยู่ในย่านตลาดของจังหวัดนครปฐมนะครับ
ร้านนี้เขาบอกว่าทีเด็ดเหมือนกันชื่อดังด้วยในจังหวัดนครปฐม
เพราะฉะนั้นตลอดกินพลาดไม่ได้ไปกันเลยดีกว่าครับ
อ๋อตลอดกินตลอดกินนะออกแล้วนี่เธอขายดีขายดีแน่นอน
ส้ม

หวานข้าวสารขาวลูกสาวงาม

เดี๋ยวนี้ผมเป็นลูกสาวงามแล้วจ้ะ
ไม่รู้อะไรเป็นลูกสาวงามนะจ๊ะ
ตั้งฮะเสงนี่ไง
ร้านที่เป็นเป้าหมายปลายทางของเรา

กลิ่นหอมมาก

โอ้ย

ตั้งฮะเสงชื่อนี้ได้มายังไง
อากงเป็นคนตั้งเมื่อ แปดสิบหก ปีที่แล้ว

แสดงว่ารสชาตินี่ต้องอร่อยถูกใจ
ไม่งั้นขายไม่ได้นานตั้งแปดสิบ
ปีเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมติดตามให้ได้ในตลอดกินวันนี้นะจ๊ะ

เพราะฉะนั้นมาที่นี่เนี่ย
เห็นบอกว่าเป็นจานที่ต้องสั่ง
เป็นเมนูที่ต้องสั่งก็คือข้าวหมูแดง
คือเราก็หมักแบบเป็นสูตรโบราณของทางร้านเราอืมใช่ เป็นสูตร อ่า สูตรเด็ดเคล็ดลับ
สีสันน่ากินน่าทานนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองทานดู
โอ้ คือมันจะได้มีรสชาติเค็มนิดนึง
อร่อยเฮ้ยผมชอบตัวหมูนะมันนุ่มอะ เออทำออกมาได้นุ่มนิ่มแล้วก็มันหอมหอมน้ำราด ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกเห็นบอกว่าหมูแดงเนี่ยกว่าเราจะทำออกมาได้เราพิธีพิถัน

อีกเมนูที่บอกว่าขายมานานแล้วก็เป็นเมนูชูโรงของที่นี่คือข้าวมันไก่เหรอ
ใช่ค่ะเป็นไก่บ้านค่ะไม่ใช่ไก่เนื้อก็คือไก่ไก่สาวๆไก่รุ่นๆอ่าใช่เนื้อมันจะไม่เหนียว อ๋อ
ไก่รุ่นไก่สาวอุ้ยพูดขนาดนี้เลยอย่ารอช้า
เอาชิ้นส่วนตรงนี้แหละ
ข้าวมันไก่ผมชอบมากเลยนะอันนี้อยากจะถามจริงเรามีสูตรเด็ดเคล็ดลับยังไงพอจะสักนิดนึงได้ไหม
ก็เอาราบกระชีแล้วก็อเทียมพริกไทยไปผัดผัดให้หอมแล้วก็หุงหุงแบบไม่เช็ดน้ำนะคะหุงให้น้ำมันแห้งไปเองใช่
แต่ถุงแบบนั้นยากนะถ้าทำผิดวิธีมันไหม้เลย
ที่บ้านทำได้ที่ร้านทำได้ ค่ะ ค่ะ นี่ไง สูตรเด็ดเคล็ดลับจริงๆ พอดีข้าวมันมันหอมแล้วกินกับไก่ที่แบบว่ามีความหนุบมีความเด้งของตัวเนื้อ
แล้วก็มีน้ำจิ้มที่มันตัดเลี่ยนพอดีโอ้โหบอกเลยเผลอๆจานเดียวไม่พอ อร่อยครับ
แล้วร้านนี้นะเขาไม่ได้มีเฉพาะข้าว ก๋วยเตี๋ยวเขาก็มี ใช่ค่ะ
อยากให้ดูนี่ น่องเป็ด โอ้โหนี่คือเป็นเป็ดตุ๋นใช่ไหม โอ้โห ใช่ค่ะเป็ดตุ๋น
น่ากินน่าทานมากเอ้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ อ่า กินแล้ว
โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดของที่นี่อร่อยกลมกล่อมครบทุกรสจริงๆเลยล่ะครับ
ซึ่งนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่นี่แล้วร้านนี้ยังมีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูซึ่งทางร้านปั้นเองกับมือสดทุกวัน
เนื้อลูกชิ้นแน่นบวกด้วยลูกชิ้นปลาแสนอร่อย
ตบด้วยหมูสะเต๊ะเนื้อนุ่มๆเคี้ยวเพลินๆรู้ตัวอีกทีก็หมดไปหลายไม้แล้วล่ะครับ

บอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูแต่อยากถามราคาคุณผู้ชมเขาเองก็น่าจะอยากรู้ว่าเอ๊ะแต่ละอย่างแต่ละอย่างราคาเท่าไหร่
เอาอย่างแรกที่เราทานไปข้าวหมูแดง
ก็ถ้าทำเป็นธรรมดาก็สี่สิบบาทค่ะถ้าพิเศษก็ห้าสิบห้าบาท
พิเศษก็คือห้าสิบห้าข้าวมันไก่ล่ะครับ
บาท สี่สิบบาท พิเศษ พิเศษห้าสิบห้า ห้าสิบห้า
ใช่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดเอ่อ เลยก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดสี่สิบ ค่ะถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาสามสิบห้า เฮ้ยราคา

จานเล็กสิบสองไม้หกสิบบาทอ่าแล้วก็ร้อยบาทยี่สิบไม้ อ่าค่ะ
คุณผู้ชมจะไม่มาได้ไง
และสำหรับการเดินทางมาร้านตั้งฮาเสงนั้นก็ไม่ยากนะครับ
จากกรุงเทพวิ่งเข้ามาถนนหน้าพระราน
เลี้ยวเข้ามาที่ถนนพญากงเรียบครองเจดีบูชา
วิ่งไปอีกสักพักนิดเดียวเท่านั้นแหละ
ก็จะเห็นร้านตั้งฮาเสงอยู่ทางซ้ายมือแล้วล่ะครับ
สามารถจอดรถฝั่งตรงข้ามได้เลยนะ
ชิมถึงที่นี่แล้วอร่อยจริงคุณผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นตามธรรมเนียมอะเนาะ

ขอบคุณนะครับพี่อ้อครับมอบให้เลยครับ
ไฮแลนเดอร์นะครับที่พาผมมาอิ่มอร่อยกัน
ถึงที่จังหวัดนครปฐมกับร้านนี้
ตลอดกินมากินถึงที่นี่แล้ว
ต้องขอบอกเลยว่าอร่อยจริงเด็ดมาก
อร่อยจริงเด็ดมากเด็ดทุกเมนูขอพูดแบบนี้ดีกว่า
เป็นร้านในตำนานไงอย่างที่บอกแล้วว่าความอร่อย
เขาก็มีการรักษาคุณภาพความอร่อยตั้งแต่ตอนนี้
ยาวนานมาแปดสิบกว่าปีอย่างที่คุณชนะบอก
มีโอกาสก็แวะเวียนไปลองทานกันได้นะคะ